ผู้ชายจะมาขโมยกางเกงในผู้หญิง
แต่คราวนี้หอพักชายปรากฏว่ามีโจรผู้ชายเนี่ย
มาขโมยกางเกงในของนักศึกษาชายโอ้โหน้องนักศึกษาชายบอก
งงเหมือนกันครับพี่เนี่ยพวกผมตากเกงในไว้นะฮะ
ที่หอพักย่านซอยตาทิพย์หนึ่งตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัด
โดนขโมยกางเกงในมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะฮะและแถมล่าสุดเนี่ย
โดนแอบถ่ายในห้องน้ำด้วย เห็นเลยกำลังยื่นโทรศัพท์เนี่ย โอ้
กำลังจะถ่ายโจรลายนี้นะฮะ
กระจกระบายอากาศในห้องน้ำแล้วก็ยื่นมือถือเข้ามา
โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวไม่ทันสังเกตดังนั้นขอเตือน
ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่จุดเกิดเหตุซึ่งสองข้างทางเนี่ย
เป็นหอพักกว่าสิบแห่งนะโดยเฉพาะเป็นหอพักชายนะคุณ
ไปคุยกับคนที่โพสต์ก็คือนายทักษิณบุญเสริม
น้องเขาอายุยี่สิบปีเท่านั้นเองเป็นนักศึกษาแห่งหนึ่งของสุรินทร์นะฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนพักอาศัยในหอพักชายตรงนี้
โดนขโมยกางเกงในไปเยอะเลยรองเท้าก็โดน
เสื้อผ้าบางส่วนก็โดนนะฮะโดยเฉพาะในหอพักชาย
แล้วก็หอพักบริเวณใกล้เคียงซึ่งเจ้าโจรเนี่ย
เขาจะจ้องมองนะคุณเอาแต่ของผู้ชายทั้งนั้นเลยนะครับ
ที่น้องอยู่นี่อยากทราบว่าโดนแบบนี้มากี่หนแล้วคะ
มาประมาณสี่ห้าหกรอบแล้วครับแต่แต่ไม่เห็นตัวคนร้ายครับ
ก็คือจะมีแบบคนเดินตามห้องใช่ครับแอบถ่ายคลิปครับ
แล้วก็พวกลักชุดกางเกงในผู้ชาย แม้ว่าเดินผ่านก็คิดว่า
เป็นคนในหออะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้เอกใจครับ
ก็คือไม่คิดว่าจะมาขโมยของหรือว่ามาแอบถ่ายคลิปอย่างนี้ครับ
น้องเขาหน้าตาดีด้วยนะตอนเขาบอกว่าเขาโดนแอบถ่ายเนี่ย
เขาก็ตะโกนเสียงดังให้คนช่วยเลยแล้วก็พยายามวิ่งออกไป
แต่จับตัวไม่ทันทีนี้อยากให้ตำรวจเนี่ย
ติดตามความคืบหน้าในคดีให้หน่อยนะฮะเพราะมีคนไปแจ้งความไว้แล้วล่ะ
อยากให้จับตัวขโมยคนนี้ให้ทันนะฮะ แล้วน้องคนนี้เขาก็โดนแบบนี้
หลายรอบแล้วด้วยเอาคุณผู้ชมดู ครับ